คือมอเตอร์ไซคันหนึ่งผู้ชายเขาก็ขี่มา

จังหวะนั้นมันมีรถสิบล้อมาไง
ทับร่างคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์

เพิ่งจะไปคุยเรื่องแพลนการแต่งงานกับแฟนสาว
ทำให้ฝ่ายชายเสียชีวิตนะคะ
จังหวะที่แฟนสาวมาถึงจุดที่เกิดเหตุ
เห็นผ้าขาวคลุมร่างฝ่ายชาย
โอ้โหมันยากเกินกว่าที่จะทำใจ

ไม่เอาพี่ทำอะไร
แม่ไม่เอา

ใจจะขาด ใช่มันมันเกินกว่าที่จะทำใจได้จริงจังหวะนี้วินาทีนี้
ทำอะไรสักอย่างสิไม่เอาใครทำเธอพยายามจะพูดคือแบบอย่าเอากลับมาให้ได้แต่มันกลับมาไม่ได้
คู่นี้เขาคบกันมานานมากแล้วนะ แล้วตั้งใจว่ากำลังจะแต่งงานกันกำลังจะวางแพลนแต่งงานอะ ครับ
แต่ความตายก็มาพรากทั้งคู่ให้จากกันนะคุณผู้ชมแล้วกู้ภัยเองเนี่ยนะตอนที่เห็นภาพนี้ก็ทำอะไรไม่ถูก
เช็ดน้ำตาเหมือนกันนะคะตอนที่คุณจ๋าซึ่งเป็นว่าที่เจ้าสาวเนี่ยวิ่งมากอดร่างไร้ลมหายใจ
ของว่าที่เจ้าบ่าวคือนายวิษณุวิจิตรวงศ์อายุสามสิบหกปีนี่เขากำลังจะแต่งงานกันค่ะ
แล้วก็ต้องมาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งจุดที่เกิดเหตุเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อค่ำที่ผ่านมาเองคุณทัศนัย
ที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ ทีนี้ คนที่ขับรถกระบะเนี่ย
ชื่อว่านายวิชาญคำประทาอายุ สี่สิบห้า ปี
เขาเล่าให้ฟังผู้ชายคนนี้แหละค่ะที่ใส่เสื้อสีม่วง
บอกว่าผมมากับภรรยาก็กำลังจะมารับภรรยา
เลิกงานตรงหน้าบริษัทนี้คือขับรถมาปกติ
พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ก่อน
มอเตอร์ไซค์มาชนด้านท้ายรถกระบะผมมาโครม
หลังจากนั้นผมหันไปดูเห็นร่างของนายวิศนุ
ซึ่งเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์กลิ้งออกไปกลางถนน
แล้วจังหวะนั้นนะคะคือเป็นจังหวะที่รถบรรทุกสิบล้อ
ขับมาด้วยความเร็วแล้วก็ทับร่างของนายวิศนุ
ลากร่างของนายวิศนุไปไกลกว่าเจ็ดสิบเมตรนะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยพยายามที่จะช่วยนายวิศนุคนเจ็บเนี่ยแต่ก็นอนแน่นิ่งแล้วนะคะ
แล้วก็สภาพศพของนายวิศนุเนี่ยคือขาซ้ายขาดมาถึงเข่าค่ะ
คุณผู้ชมนายวิศนุเสียเลือดมากจนท้ายที่สุดเสียชีวิตนะคะ
พอร่างผู้ตายกระเด็นไปกลางถนนรถสิบล้อมาทับอีก
ทีนี้ค่ะตำรวจก็ต้องนำตัวนายวิชาที่เป็นคนขับรถกระบะ
ผู้ชายคนเมื่อกี้กับผู้ชายอีกคนนึงที่ขับรถบรรทุกสิบล้อ
ต้องไปสอบสวนเพิ่มเติมที่โรงพักต่อ
หาข้อสรุปทางคดีนะคะว่าฝ่ายไหนขับรถประมาทบ้าง
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชม
แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิต
ซึ่งเป็นว่าที่เจ้าบ่าวด้วยนะคะ
เราก็คือคิดว่าถ้าเกิดเป็นตัวเราเองเนอะ
เราก็ไม่รู้ว่า เราจะยังไงต่อไปกับชีวิตดีนะ ใช่ค่ะ เออ

ก็เป็น กำลังใจ ให้นะคะ แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์นี้ด้วยนะคะ ค่ะ เออ ครับ